เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร ที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา อาชีพไม่เหมือนใคร
ตื่นตา เปิดใจ และออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โหไทยแลนด์
สวัสดีครับ พบกับผมรอนภัทรพลโตอุ่นครับ
โอ้โหไทยแลนด์

ยังคงอารยธรรมล้านนาไทยแบบดั้งเดิมเอาไว้

การนะครับด้านในสักหน่อยตามผมมาเลยครับ
วัดนี้มีสิ่งล้ำค่ามากมายเลยนะครับ นอกจากพระเจ้าล้านทองในวิหารหลวงแล้ว
ที่พลาดไม่ได้เลยก็ต้องมากราบพระธาตุลำปางหลวงที่ด้านหลังวิหารหลวงแห่งนี้ครับ
ตามตำนานได้เล่าว่า เป็นพระประจำปีเกิดปีฉลูด้านในบรรจุพระบรมเกศาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อันที่สองคือนราชหน้าผากขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันที่สามคือพระสอคือลำคอลำคอขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรจุไว้ในพระอบทองคำ
เรียกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบคู่บ้านคู่เมืองเลย
และถ้าพูดถึง Unseen Thailand ยุคแรก หนึ่งในนั้นก็คือที่นี่ครับ
พระธาตุหัวกลับแห่งวัดพระธาตุลำปางหลวงจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
แห่งนี้สร้างได้เมื่อปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง
แล้วมีแสงหักเหขึ้นมานี้เมื่อประมาณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง อ่า ปิดประตู
ปิดประตูนะครับ โอเค อ่า อันนี้คือพระธาตุหัวกับนะครับ แสงนี้มันเกิดขึ้นได้
ไม่มีอะไรเครื่องมืออะไรสักอย่างนะครับ ครับ แสงที่มันหักเหตามธรรมชาติอย่างเงี้ยนะครับ
มันเกิดขึ้นเองเนี่ยส่องมาที่ผนัง
แต่ว่าตอนนี้ก็คือมีการนำจอโปรเจคเตอร์นะครับ
มาตั้งเอาไว้เพื่อให้ภาพเจดีย์หัวกลับเนี่ยชัดมากยิ่งขึ้น
ที่มาพบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
จนกลายเป็นตำนานพระธาตุกลับหัวที่ร่ำลือกันครับ
จะเป็นยังไงบ้าง ตามผมมาเลยครับ
ทุกคนครับที่นี่นะถ้าเกิดไม่บอกว่า

ผมจะคิดว่าผมอยู่ที่ประเทศเมียนมาเลย

เป็นวัดที่มีศิลปะประเทศเมียนมาที่สวยงามมากๆเลยนะครับ
ชักอยากจะรู้ประวัติแล้วนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
เดี๋ยวเราไปหาท่านเจ้าอาวาสวัดจองคากันเลยครับ

ได้รับรางวัลอนุรักษ์ศิลปะสถาปัตยกรรมดีเด่น ปีพุทธศักราช สองพัน
สร้างโดยหม่องงวยซิน อดีตเจ้าเมืองมะละแหม่ง
ที่มาทำธุรกิจค้าไม้สักที่เมืองลำปางแห่งนี้เมื่อร้อยกว่าปีก่อน
เพราะฉะนั้นพูดได้เต็มปากเลยว่านี่คือวัดเมียนมาขนาดแท้เลยครับ
อาหารอาหาร

ภายในก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบเมียนมาแท้ๆ
ที่ผมต้องมากราบให้ได้เลยครับ
พระประธานนี้เอามาจากประเทศเมียนมาร์

บัลลังก์นี้ก็คือจำลองมามาจากกษัตริย์พม่า
บัลลังก์ของกษัตริย์พม่าคือบุเรงนอง
อย่างที่เราเห็นเนี่ยพระทั้งเจ็ดพระองค์นี้ก็คือปัญจวัคคีย์ทั้งห้า
ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆว่าไหมครับ

คนแก่คนเจ็บแล้วก็คนตายแล้วก็ไปพบนักบวชอะ
ในที่สุดพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณ
ก็คืออยู่ตรงตรงกลางตรงนี้เนาะ
นี่แหละครับ ความสวยงามประณีตและแฝงไปด้วยเรื่องราวพุทธประวัติ
ที่ทำให้คนมาเที่ยวชมวัดจองคาแห่งนี้
ได้เรียนรู้พุทธศาสนาได้อย่างรื่นรมจริงๆครับ
อันนี้ก็คือนกยุงเนอะเป็นสัญลักษณ์ของพระอาทิตย์
เวลาพระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมมันก็จะสายแสงเหมือนกับนกยูงลำแพน
คือจะตั้งทางทิศตะวันออก
กระต่ายตัวนี้หมายถึงกลางคืนหมายถึงพระจันทร์เนาะ

เห็นไหมครับว่างานประดับตกแต่งของวัดนี้เขาแฝงไปด้วยความหมายลึกซึ้งจริง

ที่ผมเดินเข้ามาแล้วสะดุดตามากนะครับ

เพราะว่าคนไทยเนี่ยจะอยากไปที่เมียนมาเพื่อไปขอพรโบโบยี

อันนี้เป็นองค์แรกของในนครลำปางแห่งนี้เป็นหยกขาวทั้งหมดเลย
วิธีการขอเราก็เอาหน้าผากเนาะมาแตะที่ตรงมือขวาที่ชี้
เราก็ขอปรารถนาขอได้ข้อเดียว
ได้รู้วิธีการไหว้เทพทันใจแล้ว จะรออะไรล่ะครับ
ถือโอกาสขอพรซะเลย
ศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนดูจากผ้าแพรเจ็ดสีที่แข

ลำปางไม่ได้มีวัดเมียนมาแค่วัดเดียวนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปอีกวัดหนึ่งซึ่งสวยงามไม่แพ้กัน

คือวัดป่าฝางนะครับ
ลปะผสมผสานระหว่างเมียนมาแล้วก็มอนนะครับ
แล้วด้านซ้ายตรงนี้เป็นวิหารนะครับ
ที่มีความสวยงามผสมผสานระหว่างศิลปะเมียนมาและมอนได้อย่างลงตัวมากนะครับ
ใครที่มาลำปางนะผมแนะนำเลยว่าต้องมาที่นี่นะครับ

ช่วงเช้านะครับเราสายบุญกันไปแล้วนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเรามาท่องเที่ยวเชิงสุขภาพกันบ้างดีกว่าครับ
ตอนนี้เราถึงที่หมู่บ้านเซรามิกนะครับ
การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพกับเซรามิกมันเกี่ยวข้องกันได้ยังไงนะครับ
เดี๋ยวเราไปคุยกับผู้นำหญิงที่นี่ดีกว่านะครับ

สวัสดีครับ โอ้โหยืน สวัสดีเจ้ายินดีต้อนรับเจ้า

มาถึงอีทอีทกินน้ำเย็นกันก่อนนะเจ้า

ตรงนี้นะเจ้าก็คือน้ำสมุนไพรที่เขาต้มตะกี้นะเจ้า
เราลองเอาเท้าแจลงไป ขออนุญาตนะครับ
ค่อยๆแหย่ลงไปสองข้าง
เอาเท้ากดลงไปลูกแล้วก็หมุน

ลงไปแล้วก็หมุนค่ะหมุน
ความรู้สึกนะครับ มันขยับไปขยับมาเนี่ย
เหมือนจะเป็นการนวดการทำสปากับฝ่าเท้าไปด้วย
ด้วยมีความร้อนนะครับและกลิ่นของสมุนไพรเนี่ยคือตีขึ้นมาตลอดเลย

แต่ยังไม่หมดนะครับ นอกจากสปาเท้าเซรามิกแล้ว
ยังมีการประยุกต์นำเม็ดเซรามิกมาทำเป็นลูกประคบสมุนไพรอีกด้วย
จะฟินขนาดไหน ไปลองกันเลยครับ
เราก็จะประคบตัว แล้วก็นวดไปตัวครับ

ลูกกลมๆที่เราหันนี่ก็คือสปาเท้าเซรามิก
อันนี้ก็เป็นดินที่ที่เหลือมาจากการที่ทำเซรามิกนะครับ
พอเราเอาดินออกมาพอประมาณแล้วเราก็จะเอามากลิ้งกับมือนะเจ้า
พอมันแห้งสักพักหนึ่งเราก็จะได้เอาไปเผา
เท้าของเราเวลาสัมผัสไปแล้วเนี่ย
บวกกับความฮ้อนของน้ำสมุนไพร
เพราะเม็ดเซรามิกเนี่ยเก็บความฮ้อนได้มือ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีสมุนไพรต่าง
รวมแล้วประมาณ สิบสาม ชนิด
มันบัจยาแต่มันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น
ภูมิปัญญาชาวบ้านที่เราเอามาผสมผสาน
กับสมุนไพรพื้นบ้านที่เรามี
อันนี้สิ่งที่เราจะโดดเด่นกว่าที่อื่นนะเจ้า
นี่แหละครับ การต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น
มาเป็นสินค้าใหม่ที่ตอบโจทย์คนยุคปัจจุบัน
ที่มีอาการปวดหลัง ปวดเอว ปวดไหล่

ร้อนได้ลองแล้วบอกได้คำเดียวเลยว่า

ต้องมาที่นี่เลยที่หมู่บ้านเซรามิกครับ

ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยที่แบบทำสปาให้ผมแบบ
สุขภาพแข็งแรงมากๆนะครับขอบพระคุณทุกคน นะครับ ยินดี ต้อนรับจ้า ช่วงหน้าห้ามพลาด
กับลำปางปลายทางฝันที่มีครบทั้งวิวสวย งานศิลปะที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ และงานฝีมือขั้นสุดยอด สักครู่ครับ